ดูความคืบหน้าเมื่อวานนี้จริงๆเราก็เพิ่งจะรายงานไป
จำได้ไหมว่าที่มีคนไปเจอเจอเท้าที่ใส่เป็นรองเท้า

จริงเมื่อวานเนี่ยใครไปเห็นไปเจอแบบนี้บอกเลยหลอนทุกคน
แล้วสรุปล่าสุดพอรู้ตัวว่าคนตายเป็นใคร
ตำรวจสืบสวนสอบสวนเร็วมากนะคะ
รู้แล้วใครทำด้วย
แล้วมันเกิดจากอะไรล่ะเรื่องนี้

คนที่เป็นผู้ต้องหาแล้วหนึ่งในนั้นอายุเพียงแค่สิบห้าปี
เขาไปมอบตัวกับตำรวจสภบัวใหญ่นะคะที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

นายสุเทพจันน้อยหรือในเทพอายุยี่สิบห้าปี
ในเอค่ะนามสมมุตินะอายุ สิบห้า
นายธีรพัฒน์นะคะหรือนายนนท์อายุยี่สิบ
มอบตัวกับตำรวจสพบัวใหญ่นะคะ
หลังจากที่ไปรับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุฆ่านายวิราชส่งนอกอายุสามสิบ
เป็นชาวบ้านหนองปลือพัฒนานะคะฝังศพอำพรางกลางทุ่งนา
จนมีคนไปพบศพอย่างที่เราบอกเมื่อวานแหละ
เป็นรองเท้าผ้าใบสีแดงโผล่ขึ้นมาเนี่ยตรงปากหลุมโผล่ขึ้นมาตรงดินอะ
ตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมาผู้ต้องหาสามคนรับสารภาพบอกฆ่าค่ะ
ฆ่าจริงปมเหตุมาจากโดนโกงค่ายาบ้า
ทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมคะจริงเขารู้จักกัน
เป็นแก๊งเดียวกันเป็นเพื่อนกันเลยนี่แหละกินเหล้าอะไรกันมาอยู่ตลอด
วันเกิดเหตุสามคนชวนกันไปดื่มเหล้าในกระท่อมตรงจุดเกิดเหตุ
คนตายนายวิราชขี่มอเตอร์ไซค์มาหาแล้วบอกเลยเฮ้ยเอายาไหมพวกเองอะ
เดี๋ยวจะไปเอายามาให้ เพื่อน อืม
เพื่อนที่เหลือสามคนเลยรวมตังค์กันได้ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
บอกวิราชงั้นวิราชไปซื้อยาบ้ามาเสพกัน

ถามนะเดี๋ยวไปซื้อให้รวมได้พันแปดวิล่าไปซื้อ
พอวิราชไปได้สักพักหนึ่ง

ตอนนั้นเพื่อนเริ่มสงสัยแล้วถามเฮ้ยวิราช

ให้ตังค์ไปตั้งพันกว่าบาทมันต้องได้อย่างน้อยสามสิบเมตรเปล่า
คุยกันไปคุยกันมาไม่รู้เรื่องทะเลาะวิวาดกันค่ะ
ครับ ทีนี้วิราชเขาบอกว่า
ในเทพคนนี้แหละเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา
หยิบปืนปากกาออกมายิงใส่วิราชทันทีและเอามีดดายย่ามาฟันซ้ำอีก
ฉับฉับหลายต่อหลายครั้งจนวิราชนอนแน่นิ่งไป
แล้วตอนนั้นเขาเองก็รู้นะว่าวีร่าตายแล้ว
แต่ยังไม่หนำใจเอาปืนปากกายิงใส่ศพซ้ำอีกสองนัด

จากนั้นเทพบังคับเพื่อนอีกสองคนและหนึ่งในนั้นมีเยาวชนที่เป็นเด็กอายุสิบห้า
บอกว่าให้ไปช่วยกันขุดหลุมฝังกันหน่อย
แล้วก็เอาอาวุธปืนที่ก่อเหตุเนี่ยไปทิ้งหนองน้ำเป็นปืนปากกานะคะ
เอามีดไปทิ้งในไร่อ้อยส่วนมอเตอร์ไซค์ของวิราชคนตายเอาไปทิ้งไว้ในไร่มัน
ตำรวจไปค้นหาหลักฐานมาจนครบค่ะตามที่ในเทพบอก
นำตัวทั้งสามคนไปทำแผนนะคะ
ในเทพคนก่อเหตุเนี่ยที่ฆ่าวิราชเนี่ยยอมรับบอกทำไปเพราะเรื่องยาเสพติดที่ได้ยาไม่ครบ
รู้สึกผิดอยากขอโทษครอบครัวคนตาย
แต่ญาติคนตายไม่อโหสิกรรมและไม่รับคำขอโทษนะคะ
ลุงเขยของคนตายค่ะนายวิราชมาดูการทำแผนร้องไห้เสียใจ
บอกเลยคำเดียวว่าก่อเหตุกันโหดเยี่ยมเกินมนุษย์
ผมยังไม่ตามว่าเออเป็นยังไงกันเนี่ย
แต่วันนี้กาจะแจ้งกันเอายิ่งเราปั๊บเอื่อยมันตายเลยนอนอยู่ซื่อๆบ่ต้องมา
โอ้โหเนี่ยคุณลุง ถึงขั้นแบบให้ สัมภาษณ์ไปร้องไห้ไปเดินหนี ไปเลย อืมใช่
ลุงบอกมันโหดเกินไปมาทำอะไรกันขนาดนี้ไม่อโหสิให้นะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งข้อหานักกับในเทพเลยเนี่ยแหละค่ะ
คนมือฆ่านี่แหละนะฆ่าข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็มีข้อหาเรื่องของอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนไม่มีเหตุอันควรแล้วมันยังมีเรื่องซ่อนเร้นอำพรางศพด้วย
ส่วนเพื่อนสองคนแน่นอนว่าไม่ได้ลงมือฆ่าด้วย
แต่อย่าลืมคุณไปช่วยเขาซ่อนเร้นอำพลางศพโดนข้อหานี้ไปค่ะ
อาจจะต้องไปขยายผลต่อนะว่าวิราชเนี่ยตอนที่ไปเอายามา